คนนี้ค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นกระแส
เวอร์ข้ามปีเลยกำลังพูดถึงลิซ่าอยู่

ฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบหก ปีไปนะคะ
แต่ทีนี้ตอนนี้อะไรที่เป็นกระแสรู้ไหม

ภาพถ่ายตอนกอดเพื่อนแล้วมือถือยาดมอยู่
เป็นยาดมแบรนด์ของคนไทยด้วยคุณผู้ชม
ก็กลายมาเป็นกระแสนี่เห็นไหม

ทีนี้พอมีการโพสต์ภาพลงโซเชียลเนี่ยนะ
แฟนคลับหลายคนตาดีเห็นเลยว่ามือของลิซ่าน่ะถือยาดมอยู่แบบนี้
แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงไปตามหาซื้อ
ดมแล้วจะได้สวยน่ารักเหมือนลิซ่า
ตอนนี้ก็กลายเป็นปรากฏการณ์แบบร้อนแรงมากจนยาดมจะขาดตลาดอยู่แล้วมั้งคะเนี่ย
เพราะว่าเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก บริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัดเพจสำนักงานใหญ่เนี่ยนะ
เขาโพสต์ข้อความนี่เลยบอกว่าขออภัยลูกค้าทุกท่าน
เนื่องจากกระแสตอบรับของยาดมสมุนไพรตาหงไทยสูตร สอง หลอด สอง ด้านกระแสตอบรับดีมากทำให้สินค้าตอนนี้หมดสต็อก ขออภัยลูกค้าทุกท่านในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วย และ ทางบริษัทเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะรีบผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการขอบคุณ โอ้ฮะ
ที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณลิซ่าที่กระแสตอบรับเนี่ยนะทำให้ยอดขายยาดมเนี่ยพุ่งปรี๊ด
ในระยะเวลาข้ามคืนเลยค่ะคุณผู้ชม ถึงบอกว่าหยิบจับอะไรก็กลายเป็นกระแสจริงๆ

มีอันหนึ่งนะครับดมจนมันไม่มีกลิ่นแล้ว
แต่ยังไงน้องลิซ่าครับ ถ้าเปิดดูข่าวเช้าหัวเขียวแล้วยังไงแคปหน้าจอลงไอ จีซะหน่อยนะฮะ จะตอบเออ ลงส

เรา จะอ่านให้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งยันแปดโมงครึ่งเลยนะ ขอบจะขอบเออครับ